ดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องคดีเสือดำที่ป่านเรสวนหน่อยนะฮะ
ที่คณะของนายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
เข้าไปล่าสัตว์ป่าเข้าไปฆ่าสัตว์ป่านะครับ
คือเมื่อวานทางตำรวจบอกมาทางกรมอุทยานบอกว่า
หลักฐานบางอย่างเนี่ยมันทำให้สำนวนคดีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ชัด

เนื่องจากตอนแรกชุดที่กรมอุทยานเข้าไปตรวจสอบก่อนเนี่ย
จากพยานหลักฐานที่สำคัญที่ยังไม่ได้แล้ว
มันยังมีเรื่องของพยานหลักฐานหลักฐานต่างเนี่ยมันลบล้างไปนะฮะ

โดยดรกะนิตาอุยถาวรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่า
ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบและควบคุมดูแลการตรวจพิสูจน์ดีเอนเอสัตว์ป่าในคดียิงเสือดำ
ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวชี้แจงกรณีการติดตามการตรวจพิสูจน์หลักฐานและวัตถุพยานในคดี
ที่ระบุว่าพบดีเอนเอของเสือดำบนมีดและเขียง
แต่ไม่สามารถระบุดีเอนเอของผู้ใช้ได้ชัดเจน
เพราะกรมอุทยานนำไปตรวจหาดีเอนเอเสือดำก่อน
รกณิตาบอกว่ากรมอุทยานไม่ได้นำหลักฐานวัตถุพยานในคดี
ซึ่งประกอบด้วยมีดหกเล่มและเขียงจำนวนหนึ่งไปตรวจหาดีเอนเอเสือดำก่อนแต่อย่างใด
โดยเปิดเผยว่าทางกรมอุทยานได้รับตัวอย่างวัตถุพยาน
ต่อมาจากสพทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ซึ่งระบุว่าได้ผ่านการตรวจลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์จากตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานไปเรียบร้อยแล้ว
รวมถึงมีอุจจาระที่ตรวจแล้วว่าเป็นดีเอนเอของนายเปรมชัยกรณสูตรอยู่ด้วย
ซึ่งมีการแจ้งความประสงค์ว่าต้องการนำมาตรวจหาดีเอนเอสัตว์ป่าต่อ
ทางกรมอุทยานจึงไม่ได้นำตัวอย่างวัตถุพยานดังกล่าวมาตรวจหาดินเอเสือดำก่อนแต่อย่างใด
ส่วนข่าวที่ระบุว่ามีการปนเปื้อนจากสารเคมีที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานใช้ตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เสือดำตั้งแต่แรก
ทำให้ตรวจดีเอนเอบุคคลไม่ได้เพราะถูกทำลายไปแล้ว
ดรกานิตาบอกว่าเป็นคำกล่าวที่ตลกนะฮะท่านบอกอย่างนี้เลยและไม่เป็นความจริงด้วย
เพราะทางกรมอุทยานไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้นในการตรวจหลักฐาน
ใช้เพียงก้านสำลีที่ตำรวจป้ายคาบเลือดมาให้ตรวจสอบและพบดีเอ็นเอเสือดำเท่านั้น
ส่วนมีดทั้งหกเล่มทางกรมอุทยานเป็นผู้เก็บรักษาไว้ให้
ตั้งแต่วันที่ได้รับมาคือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
จนถึงวันที่ส่งคืนคือวันที่เก้ามีนาคม
โดยไม่ได้แตะต้องด้ามมีดหรือตัวมีดแต่อย่างใด

ดังนั้นลายนิ้วมือและดีเอนเอของมนุษย์ที่จะมีก่อนหน้านั้น
จึงยังมิได้ถูกทำลายแต่อย่างใด
ส่วนประเด็นที่ระบุว่ามีดพกสองเล่มที่หมายถึงมีดเหน็บ
หรือมีดเดินป่าที่ทางแหลบนิติวิทยาศาสตร์ของกรมอุทยาน
ตรวจพบดีเอนเอของเสือดำซึ่งเป็นเสือดำตัวเดียวกันที่ตาย
แต่มีการให้ข่าวว่าไม่น่าจะใช่อาวุธที่ใช้ชำแหละเสือดำได้
ดรกณิตาตั้งข้อสังเกตว่าไม่ทราบว่าใช้หลักการอะไรคิดในการสรุปเช่นนั้น
แล้วอะไรที่สามารถชำแหละเสือดำได้
และขอเป็นคนหนึ่งที่อยากรอฟังผลการตรวจพิสูจน์
และคำชี้แจงจากตำรวจกองพิสูจน์หลักฐาน
เช่นเดียวกับประชาชนที่รอคำตอบจากตำรวจเกี่ยวกับเรื่องนี้

ต่างคนต่างไปแล้วเอาข้อมูลมายันกันไม่ตรงกัน